วันนี้คุณพัชรวรินได้ไปฟังการแถลงข่าวของทางกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ
เรื่องสุขภาพของแปดคนที่ออกมาในสองวันแรก

ครับเป็นยังไงฮะสุขภาพร่างกายลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ท่านก็บอกว่าแปดคนแรกเมื่อวานนี้นะคะ
ทุกคนสดชื่นแจ่มใสดีค่ะ
ตอนเช้านี้ทุกคนไม่มีไข้แล้วนะคะ

ก็คือว่า จะมีอาการปอดอักเสบเบื้องต้นนะคะ
แต่ก็แพทย์ก็ได้รักษาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติดีแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าสรุปแล้วทั้งแปดคนไม่มีอาการใดที่น่าเป็นห่วง
ซึ่งท่านนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุข
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

ทานอาหารของทางการแพทย์มาหลายวัน

นมที่มีคุณค่าทางอาหารสูง

บอกว่าอยากกินขนมปัง ทาช็อกโกแลต
คุณหมอก็ได้ให้ทานได้ค่ะขนมปังทาช็อกโกแลตเมื่อเช้านี้ค่ะ อ๋อได้กินแล้วใช่ไหมคะขนมปัง
ค่ะ ก็เป็นอาหารอ่อนไงไม่รสจัดไงกำลัง
คุณหมอก็เลยให้ทานได้ แต่ผัด อ๋อช็อกโกแลตได้
ตอนนี้ผู้ปกครองของเด็กแปดคน
ที่ไปในชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยนะคะ
เขาสามารถเข้าไปเยี่ยมหรือว่าดูได้ถึงขนาดไหนยังไงไหม
คะ น้องสี่คนแรกนะคะ
ตอนนี้ผู้ปกครองสามารถเข้าเยี่ยมได้
แต่ว่าต้องผ่านห้องกระจกระยะห่างสองเมตรค่ะ
แต่ว่าน้องสี่คนล็อตที่สองยังเยี่ยมไม่ได้
จะเยี่ยมได้เฉพาะสี่คนแรกเท่านั้นค่ะ

เฮลิคอปเตอร์ลงจอดเรียบร้อยแล้ว
คาดว่าหมูป่าคนที่สิบสามนะคะ

เราค่อยมา รายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ

นี่ฮะนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ที่ลงจอดที่ลานจอดฮอ
ใกล้กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

เราก็คาดว่าคนนี้คือคนที่สิบสาม

ถึงแม้ว่าเราจะคาดว่าครบถ้วนทั้ง สิบสาม คน
เดี๋ยวเราก็ต้องส่งกำลังใจด้วยนะคะ

แต่เราคาดว่าน่าจะเป็นโค้ชเอก

คาดนะคะคาดว่านะคะ
เพราะว่าเอาจริงคือเราไม่รู้ว่าคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเป็นใคร

นี่ค่ะเรากลับไปที่ภาพ
แถวหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

เพื่อความสะดวกในการเข้าออกของรถพยาบาล

ที่จะรับผู้ประสบภัยมาส่งที่โรงพยาบาลนะฮะ

เส้นทางนี้ก็จะตรงเข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
สองข้างทางก็จะมีสื่อมวลชน
มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็คอยมาดูกันทั้งวัน

บางทีผู้สื่อข่าวของเรา
คุณพัชรวรินบอกเดินผ่าน
ก็จะเห็นข้างในบ้านเขาก็ดูไทยรัฐทีวี

ใช่เพราะว่าเราเกาะติดทั้งวัน

เดี๋ยวคุณภาคภูมิอาจจะไปมุดที่ไหนอีกสักที่หนึ่ง

เอารีโมทของคุณแม่ไปซ่อนเลย

ใช้วิธีการเดิมก็คือดำน้ำออกมา ครับ

ความปรารถนาดีผ่านการสื่อสาร

เป็นเหมือนไอ้ที่ดำน้ำจิ๋วอะอุปกรณ์เป็นแบบ อุปกรณ์มาด้วยอืม

เขาตั้งชื่อว่ายานหมูป่า

แต่มันก็คือลักษณะแคปซูล
เป็นท่ออัดอากาศอะไรแบบนี้นะครับ

อาจจะไม่เหมาะกับสภาพถ้ำถ้ำหลวงของเรา
ก็เลยใช้ปฏิบัติการเดิมการดำน้ำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
แล้วที่เขามาเมื่อช่วงเช้าวันนี้เราก็ทำภารกิจมาสองวันแล้วไง

เราก็เหลือแค่วันนี้วันที่สามอีกห้าคนแล้วก็หน่วยซิลอีกสี่คนเท่านั้นนะครับ
แต่เขาก็ทิ้งเอาไว้นะฮะเขาก็ทิ้งอุปกรณ์ที่นำมามอบให้กับเราเอาไว้

เพื่อที่ประเทศไทยจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในภายหลังเขาก็นำมามอบให้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เลย

ถึงแม้ว่าวันนี้ก็จะมีฝนตกลงมาในช่วงเช้านะคะแต่ก็ไม่น่ากังวลใจอะไร
ภารกิจก็เริ่มต้นสิบนาฬิกาแปดนาทีนะคะ

ณวินาทีนี้เรารอดูรถพยาบาลนำตัวหมูป่าคนที่สิบสามมาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เราเห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ไกลสักพักนึงแล้วนะคะ
ก็อาจจะเป็นหน่วยล่วงหน้าด้วย

เพราะว่ามีรถเจ้าหน้าที่อยู่หลายคันที่ต้องเคลียร์เส้นทางให้กันเนี่ย
มันไม่ใช่แค่ความดีใจของครอบครัวของทั้งสิบสามคน
หรือว่าแค่คนไทยเท่านั้นนะฮะ

ก็ถึงขั้นที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

แล้วก็ผู้นำประเทศหลายประเทศ

ก็มีการโพสต์ข้อความแสดงความยินดีใช่

ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสดธนากรนี่ก็

ตอนนี้เป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงรายจังหวัดพยาว

แต่เป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ในการช่วยเหลือผู้สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

การบริหารจัดการต่างนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าภารกิจนี้นะคะ
ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนจริง
ยังมีหลายภาคส่วนที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงมากนัก
อาจจะเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระ
แต่ก็ต้องขอบคุณผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีณโอกาสนี้นะคะว่า

แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ
บางคนเป็นอาสาสมัครเป็นคนในพื้นที่เป็นชาวบ้าน

คอยแจกของแจกของสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้กัน
คือสื่อมวลชนที่มากันเยอะแยะทั้งไทยและต่างชาติ

เพราะว่าเขาก็นอกจากจะดูแลเจ้าหน้าที่แล้ว
อำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลให้กับสื่อมวลชนด้วย

เราเห็นความเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของรถพยาบาลนะคะ

มุมซ้ายเห็นรถมาแล้วด้วยค่ะ

นี่ค่ะ
อำนวยความเสี่ยงบรรจ์วักษณ์ถูกข้อมูลกระดูก
ฮะ นั่งลง
นอนขวางนี่ก่อน นอนกันไปได้ก่อน
ก็ตรงไปที่ลานจอดฮอล์หรือเปล่า

ได้ยินเสียงปรบ มือได้ยินเสียงคนตะโกนถึงแล้ว ครับ

ผ่านไป สิบเจ็ด วัน สาม ชั่วโมง ห้าสิบ
นาทีหมูป่าคนที่สิบสามค่ะ
ถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ

คือมันสมบูรณ์แบบแล้วสำหรับสิบสามคน

คุณพัชรวรินพัชรประพานันทร์นะครับ

วันนี้คันที่สิบสามหมูป่าคนที่สิบสามมาถึงแล้ว

ทุกคนต่างปรบมือให้กำลังใจ
เหมือนต้อนรับแล้วก็เหมือนยินดีมาก
ที่ทีมหมูป่าคนที่ สิบสาม
ได้ไปสู่ทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงราย
ดิฉันยังได้โบกมือให้รถพยาบาลคันที่สิบ ครับ
ของหมูป่าคนที่สิบสามกับ ทางทีมสื่อมวลชน
แล้วก็ทีมชาวบ้านที่มารอดูอยู่สองข้างทางไปด้วยเช่นกันค่ะ
คุณพัชรินดูเสียงก็ ตื้นตันนะ เสียง คุณพัชรวรินทร์
คือเป็นเป็นภาพที่น่าประทับใจที่สุดตั้งแต่ สิบเจ็ด วันที่ทุกคนเฝ้ารอ
คือวันนี้เป็นวันที่เป็นวันนี้ที่รอคอยจริงๆค่ะคุณเขมสอนค่ะครับ
คือทุกคนอยู่ในสภาวะที่ดีอกดีใจ
ชาวบ้านแถวนี้รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเอง
ก็ให้ความสนใจแล้วก็มาเฝ้าติดตามชมนะคะ
ชาวบ้านบางคนค่ะถึงกับถือเหมือนเหมือนเชือกที่เป็นเส้นชัยอะนะคะ
ครับ เข้ามาให้กำลังใจด้านริมถนนด้วยเช่นกันค่ะ
เห็นรถคันแรกคันที่สองคันที่สามคันที่สี่
จนมาถึงวันนี้ สิบสาม คันทีมหมูป่าสิบสามคนไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ค่ะ
เราเราเห็นภาพมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ภาพแรกของวันที่แปดกรกฎาคมสำหรับดิฉันนะคะ
คือเป็นเป็นภาพที่คนแรกกลับมาแล้วรอดแล้ว คนที่สองคนที่สามสามวันกับวันนี้ค่ะ ครับ
จนถึงคนที่สิบสามมันทำให้รู้สึกว่า มันมันเป็น อยากจะขอบคุณแทนทั้งสิบสามคนน่ะนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่เองด้วยทางสื่อมวลชนที่ต้องอดทนรอกันตั้งแต่เช้าเย็นเที่ยงคืน
ไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าแดดออกทุกคนก็ยังเฝ้ารอติดตามภารกิจนี้จนวันนี้วินาทีนี้
ถือว่าทั้ง สิบสาม คนถึงมือแพทย์ถึงโรงพยาบาลถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายวัน แต่วันนี้ ค่ะ
เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้หายเหนื่อย ใช่ ภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพที่ ใช่ไหม
เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณภาคภูมิค่ะครับ มันเป็นจุดที่
นี่คือจุดสุดท้ายที่ว่าเราต้องเห็นรถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลอย่างเรียบร้อย
อันนี้เราถึงจะสบายใจว่า อ๋อครบสิบสามคนแล้ว ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวคุณพัชรวรินรออีกใช่ไหมคะเพราะว่าหน่วยซิลอีกสี่นาย ใช่ค่ะอ่า
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ต้องรอเขา ครับ อ่า นะคะ ค่ะ
เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ